ซึ่งทั้งคู่ก็ยังขออุบเลิกแต่งไว้อยู่นะคะบอกว่าตอนนี้ก็เตรียมงานแล้วไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ
ทั้งสถานที่ชุดงานแต่งต่างแล้วก็ธีมเขาบอกว่าเก๋มาก
เพราะว่านางชอบร้องเพลงชอบดูดิสนี่
มีการร้องเพลงแบบเจ้าหญิงดิสนี่ด้วย

ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพี่หญิงชอบดิสนี่อะไรอย่างนี้
แต่พี่ตูนก็ชอบแล้วก็จะชอบ

อย่างเช่นอย่างเราคุยกันเรื่องพรีเวดดิ้งอะไรอย่างนี้

ความเป็นเป็นดิสนี่นิดอะไรอย่างนี้

อันนี้เขาก็แย้งขึ้นมาบอกว่าไม่เราต้องเป็น princess กับ prince เท่านั้น

เอาเป็นว่าเดือนหลังจากพฤษภาไปแล้ว

ตอนแรกเนี่ยบอกว่าเอออยากจะอยากแต่งแบบจุ๋ย
คือแบบเสร็จพิธีบ่ายแล้วจบเลยอะไรอย่างนี้

คุณอ๊อฟปองศักดิ์ภาพนี้ไงคะคุณผู้ชม

ต้องถามกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาซี้กันมากนะคะ
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมไปหวานอยู่ใต้ร่มสีเหลือง
เขาเพิ่งแซวกันอยู่เลยมาคราวนี้เปิดตัวกันไปเลยจ้า
ยังไงจ๊ะเนี่ยเอาไปฟังหญิงหน่อยค่ะ
เราใช้เราใช้รูปหน้าตอบคำถามนะคะ

รู้สึกดีก็ไม่ค่อยมีอะไรไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยแก

แล้วหลังจากพฤหัสไม่ลงรูปเดียวเลยจ้ะ
คือหญิงชอบชอบอ๊อฟที่สุดเวลาที่เขามีความรัก
เพราะหญิงรู้สึกว่าเขาจะโทนดาวตัวเองลงมานิดนึง
ก็โอเคนะเรารู้สึกว่าฝรั่งก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร
เรื่องพวกนี้เขาจะแบบเข้าใจทุกอย่างค่อนข้างแบบเคลียร์

โอ้โหพิธีกรรายการจัดจ้านเนี่ยเขามีแฟนกันทุกคนเลยนะคะ